ไปดูบุฟเฟ่กันแล้วทีนี้ใครที่ชอบทานทุเรียนแบบเข้าไปในสายเลือดอะ เออ
ชอบกินจนรู้สึกว่าอยากจะปลูกไว้เองเนี่ยอยากให้ดูข่าวนี้เอาไว้นะคะ
เพราะว่าดีไม่ดีอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อาจจะสู่ขิดขึ้นมาก็เป็นได้ค่ะไปดูค่ะ
ปลูกทุเรียนไว้ที่บ้านไม่ง่ายอย่างที่คิดอาจจะสู่ขิดก็เป็นได้
เฉียดไปนิดเดียว นิดเดียวจริงๆค่ะเกือบไปแล้วทุเรียนที่ปลูกไว้ข้างบ้าน
ลมพัดหล่นทะลุหลังคาลงมาเลยค่ะ แล้วก็เฉียดคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไปนิดเดียวเอง
ไม่อยากจะคิดต่อ ถ้าเกิดหล่นมาโดนคนเนี่ยอย่างน้อยต้องได้เลือดอะ
อย่างน้อยต้องนอนโรงพยาบาลแน่ สาวปากใต้ในคลิปนะคะแต่ชื่อคุณน้ำแล้วเธอ อืม
บ้านเธอเนี่ยอยู่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชลูกทุเรียนที่หล่นลงมาเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรรู้ไหมคุณ
ฮะ อ๋อ ก้านยาว ทุเรียนก้านยาว ปลูกอยู่ใกล้ๆบ้านทุเรียนต้นนี้ปลูกมาหลายสิบปีแล้วจนต้นเนี่ยโตใหญ่ออกลูกกระดกเก็บขายได้ปีปีนึงเนี่ยหลักหมื่น ค่ะ
แต่ข้อเสียคืออะไรไหมเนี่ยเวลาลมแรงทีไรเนี่ยพัดลงมาตลอดเลยก็ต้องระมัดระวังกันไปนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้อยากให้เพิ่มความปลอดภัยนะอาจจะให้เปลี่ยนหลังคาไหมจากกระเบื้องเนี่ยเป็นเมทัลชีตจะช่วยให้ทุเรียนเนี่ยทะลุหลังคาลงมาได้ยากขึ้นแล้วก็ลดอันตรายลงไปได้บ้าง
นี่คือลูกที่หล่นลงมาหรือเปล่าเมื่อสักครู่ ลูกใหญ่นะ ใหญ่มาก
มันมันน่าจะใช่เพราะว่าหล่นลงมาเนี่ยแตกกระจายไปหมดแล้วนะคะแต่ก็ระวังกันด้วย